ดูความคืบหน้ากรณีที่อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ตะบนเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ไปก่อเหตุยิงเมียเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาววัยสิบห้าขวบ
หลังจากก่อเหตุเสร็จสิ้นก็หลบหนีไป
ไปอยู่ที่เทือกเขาบรรทัศน์
แล้วสุดท้ายตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้
วันนี้นำตัวผู้ก่อเหตุรายนี้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าสาเหตุปมการสังหารเรื่องเงิน
ก่อนหน้านี้เอาเงินก้อนหนึ่งไปให้เมียลงทุน
คุณผู้ชมไปซื้อลูกหมูมาเลี้ยงแบบนี้
ฟาร์มหมู ไปทำฟาร์มหมูทำธุรกิจหลายอย่าง
แล้วไปขอเงินเมียอยากได้บางส่วนมาใช้จ่ายบ้าง
เมียไม่ให้บอกว่าไม่มีแล้วก็เลยโกรธ
โกรธเสร็จแล้วก็ไปเอาปืนมายิงเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายประกอบบัวทองเรือง
อายุหกสิบสามปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดจ่อยิงนางมันทนาส่งแสง
อายุสี่สิบเก้าปีภรรยาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
แล้วจะบอกว่าคือผู้ก่อเหตุจ่อยิงต่อหน้าลูกสาว

ขณะที่พวกเขากำลังทำความสะอาดคอกหมูตรงจุดนี้แล้วค่ะ
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
พร้อมด้วยตำรวจสภศรีบรรพฤษกว่า ห้าสิบ นายนะคะ
นำตัวผู้ต้องหาก็คือนายประกอบสวมใส่หมวกกันน็อกแบบนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปปิดล้อมแล้วก็กดดัน
จนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
ขณะที่หลบหนีอยู่ในกระท่อมริมเทือกเขาบรรทัศน์
อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
ทีนี้จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุ
ทราบว่าสาเหตุมาจากเรื่องของปมขัดแย้งภายในครอบครัว

บอกว่าครอบครัวประกอบธุรกิจหลายอย่าง
เลี้ยงหมูทำหมากตากแห้งสวนยางพาราเลี้ยงโคเนื้อ
แต่รายได้จากการทำธุรกิจทุกบาททุกสตางค์
ผู้ตายก็คือเมียของเขาจะเป็นคนเก็บ
ล่าสุดวันเกิดเหตุนายประกอบนั่งดื่มเบียร์
อยู่บริเวณหน้าคอกเลี้ยงหมู
แล้วเดินไปหาภรรยาที่กำลังทำความสะอาดคอกหมู

ซึ่งเป็นยอดเงินที่นายประกอบก็คือผู้ต้องหา
ไปลงทุนซื้อลูกหมูให้ภรรยามาเลี้ยง
แต่ภรรยากลับบอกว่าไม่มีไม่มีเงินจะให้

ทำให้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ด้วยความโมโหนายประกอบก็เลยเดินกลับไปหยิบปืน
ขนาดจุดสามแปดที่แอบไว้ใต้กองกระสอบอาหารหมู
แล้วก็เดินย้อนกลับมาค่ะมายิงใส่ภรรยาจำนวนสี่นัด

จากนั้นนายประกอบผู้ต้องหาก็เดินเท้า
ลัดเลาะเข้ามาที่ป่าสวนยางพารา
ขึ้นไปกบดานอยู่ที่ริมเทือกเขาบรรทัศน์
แต่ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ถามว่าปืนล่ะปืนที่ใช้ก่อเหตุไปไหน

ผู้ก่อเหตุบอกว่าโยนทิ้งไปแล้วโยนทิ้งระหว่างหลบหนี
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวนายประกอบเนี่ย
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดพัทธลุงในวันพรุ่งนี้นะคะ